ดูเหตุการณ์ที่มีรถขวางอยู่ข้างหน้ารถกู้ชีพกู้ภัยหน่อยค่ะ
รถกู้ชีพกู้ภัยก็กำลังจะเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ปรากฏว่าโชเฟอร์รถบรรทุกปาดหน้า
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะขับสายไปสายมาอย่างกับงูเลี้ยวอะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาไปจบลงที่ไหนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ดู
เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังแต่ดูภาพนี้ก่อนค่ะครับ
ปิดปิดรถตรงนู้นก่อนปิดรถตรงแยกก่อน
จอดเลยเทลเลอร์จอดเลยครับ

แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยศิลธรรมเนี่ยเขาเอามือถือถ่ายเอาไว้นะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงถนนปิ่นทองหนึ่ง
สายเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ที่อำเภอศรีราชาที่ชลบุรี
นี่เขาประสานกันนะวอบอกตำรวจให้ตำรวจช่วยสกัดจับหน่อย
เพราะกู้ภัยเขาต้องรีบไปนะ นำส่ง ผู้บาดเจ็บที่ได้รับบาดเจ็บจากการที่ ใช่ ค่ะ
ข้อเท้าเนี่ยถูกกระจกบาด ใช่ค่ะแต่เนี่ยก็โดนรถรถพ่วงคันนี้
ขวางอยู่ข้างหน้าจะเอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก็ไม่ได้
ท้ายที่สุดนะคะพอเจ้าหน้าที่เขาบกสกัดให้รถพ่วงคันนี้จอด
ปรากฏว่าเขาไม่ได้จอดชิดขอบทางนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ
คือเขาจอดอยู่กลางแยกเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะคะ ทีเนี้ย ลงมาจากรถ
เดี๋ยวดูตอนลงมาจากรถหน่อยนะคุณผู้ชมเขาเนี่ยนี่นี่ลงมาแล้ว
ดูสภาพสิคะเดินยังไม่ตรงเลยอะ โวยวายอะคือตรงเนี้ย
เป็นจุดที่ทางกู้ภัยเขาแจ้ง ให้รถของทางกู้ภัยเอง ใช่
แล้วก็แจ้งทางตำรวจให้มาสกัดไว้นี่ก็มีรถจักรยานยนต์มาจอดขวางหน้าใช่ไหม
ใช่ นี่นี่มาแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเห็นรถตำรวจมาแล้ว
แล้วเขาบอกด้วยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจับตัวเลยนะ
ให้ขับตามเข้าไปทีนี้พอพูดเสร็จปั๊บเขาเดินขึ้นรถเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ขับรถคันนี้ต่อค่ะใช่ครับโอ้โหนี่พอคนขับรถคันนี้เนี่ยนะคะ
เขาขับต่อไปเรื่อยไปเรื่อยอีกประมาณสักหกกิโล ครับ
ปรากฏว่าไปเอ็นเกมตรงไหนรู้ไหม รถคันนี้ นี่เลยสภาพแบบนี้ค่ะ ตรงไหนฮะนี่ โอ้โห
ชนต่อหม้อใต้สะพานโรงกุ้งถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
เนี่ยอยู่ห่างจากที่มาคุยกับตำรวจเนี่ยนะหกกิโลแปลว่าขับไปก็เป็นระยะทางพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ขับรถใหญ่หนีเลยนะฮะ รถตำรวจก็รถเล็กก็ไม่กล้าไปยุ่งกับรถใหญ่ ใช่ค่ะ
จะไปขวางหน้าเดี๋ยวมันชนเอา เพราะถ้าจะเมา ก็เขา ขับสายไปสายมา ทีเนี้ยค่ะ พอไปสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงตอม่อสะพานนี่
จับใส่กุญแจมือเนี่ยนะคะ ผู้ชายคนนี้คือนายทัศนัยสิงห์ขอนอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พูดรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็เลยไปตรวจในรถ
ปรากฏว่าในรถบรรทุกมีเหล้าขวดเหล้าวางอยู่ข้างเบาะคนขับหนึ่งแบน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนี่เลยขวดเหล้านะคะ
ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่เมาอะแล้วตอนที่ตำรวจถามเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังนะ
ปาดหน้าเขาไหมปาดจริงหรือเปล่าเมาหรือเปล่าเอาเดี๋ยวดูเขาจะตอบว่าไงค่ะ ครับ
เราชนเขาไหมหรือปาดหน้าเขาไหม ถามจริง
ปาดหน้าเขาเราเราเราเมาไหม เมา
คือบางตอนก็ตอบรู้เรื่องบางตอนก็ตอบไม่รู้เรื่องแต่ตาลอยแล้วนะฮะ
เพราะตำรวจถามต่อว่าเอาไปปาดหน้าคันอื่นเขาปาดใช่ไหมนี่บอกปาด
แล้วไปขับรถชนคันอื่นเขาด้วยหรือเปล่านี่บอกไม่ได้ชน
ตำรวจถามไม่ได้ชนแน่นะไม่ได้ชนแน่นะ เออก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แบบนี้
สงสัยต้องรอให้ส่างก่อน ต้องรอจริงๆค่ะเพราะว่าท้ายที่สุด
ตำรวจก็คุมตัวนายทัศนัยไปสงบสติอารมณ์อยู่ที่โรงพักก่อน
ให้ส่างเมาเรียบร้อยก่อนได้สติแล้ว
เดี๋ยวต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะคะ